อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวของความเชื่อเหมือนกันนะครับ
แล้วเจอกับดวงไฟประหลาด
โอ้โห หน้ามืดแล้ว

ด้วยค่ะ ดวงไฟที่สตูเราเยอะจริง

แล้วมันเป็นดวงที่สว่างมาก
ชาวบ้านตกอกตกใจแล้วก็คิดกันไปว่านั่น
เธอเห็นดวงไฟนั่นไหม ชูวับชูวับ
เนี่ยดวงไฟเนี่ยที่เขาล่ำลือกันว่ากระสือแน่
ใช่หรือเปล่าคะ โอ้โหตกอกตกใจกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ
ชาวบ้านเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาบันทึกภาพเอาไว้

ยิ่งเข้าไปดูใกล้นะมันยิ่งสว่าง
เขาก็เชื่อว่ามันต้องเป็นสิ่งลี้ลับเป็นไม่ผีกระสือก็ผีโพง
ว่าอย่างนั้นเราเองก็เลยต้องไปถามคนที่ถ่ายภาพนี้เอาไว้
ก็คือคุณพี่เพชรเจริญยิ่ง
เขาเล่าว่าภาพนี้ถ่ายตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
ก็ไม่กี่วันนี้เองนะ มันตรงกับวันพระด้วยนะวันนั้น
ถูกต้องคุณชิสาแล้วตอนนั้นตัวพี่เขาเนี่ยพี่เพชรเนี่ยเขากำลังล้างจานอยู่
ล้างอยู่ประมาณสักตอนหนึ่งทุ่มได้ยินเสียงสุนัขหลายตัวทั้งเห่าทั้งหอนแปลก

ถูกต้องทีมงานยอดเยี่ยมนี่มันเห่ามันหอนลักษณะแบบนี้
พร้อมกันหลายตัวเลยทีเดียวพี่เขาก็เลยแงนขึ้นไปบนฟ้า
เห็นดิ เห็นเป็นดวงไฟแปลกก็เรียกแม่มาดู เห็น
ไปลองฟังเสียงพี่เขาไหมว่าจังหวะที่เห็นตอนแรกเขารู้สึกยังไง ไปค่ะ ดวงไฟคือจะแปลกมากจะแกว่ง แล้วก็มี

คิดว่าน่าจะเป็นกระสือด้วยค่ะ นั่นคือความเชื่อของเขานะ ดวงไฟมันแกว่ง เออมันแกว่งไปแกว่งมา เนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่ากระสือแน่ๆยังไม่จบยังไม่จบคุณผู้ชมฮะ งานนี้ไม่ได้เห็นแค่คุณพี่เขา เขาบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็เคยเห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้เหมือนกัน ไปลองฟัง
คนนี้ดูพี่พานุวัฒน์รอบครอบเป็นชาวบ้านอีกคนที่เขาเล่าในลักษณะเดียวกันว่า

ผมขี่มาผมก็มองไปเรื่อย

มันก็ขึ้นมาเรื่อยเรื่อย
พอผมไปถึงบ้านปุ๊บก็ถ่ายคลิป

แต่เชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นนะ

เป็นเรื่องจังหวะไงเพราะช่วงเวลานั้นบางคนก็นอนอยู่

แต่บางคนที่เขาตื่นอยู่ล้างจานอยู่เมื่อสักกี้พี่เพชร

มันอาจจะเป็นผีกระสือก็ได้

ใช่ไหมผีกระสือลอยสูงไหมปกติ
ตอนคุณบินสูงไหม
ตอนผมบินก็อยู่ที่สักประมาณห้าสิบเมตร
จะบ้าเหรอ

แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องแบบ
คนไม่เคยเห็นเราก็ไม่รู้ถูกไหม